ผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดนะครับ
มีหญิงวัยยี่สิบห้าปีตามไปทำร้ายเพื่อนบ้านด้วยมีดตะขอแล้วก็เสียมจนอีกฝ่ายในบาดเจ็บ
สาเหตุเนี่ยเพียงเพราะว่าแค้นฝังใจ ที่ตัวเองไปเผาโรงเก็บก้อนฟางของพ่อผู้บาดเจ็บ
แล้วถูกแจ้งความต้องชดใช้ค่าเสียหายกว่าสี่หมื่นบาทแต่ไม่จบฮะยังไปทำร้ายเขาต่อ
นี่ครับถูกทำร้ายจนศีรษะแตก แล้วก็มีข้อความทำนองว่าผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปตัดหญ้าแล้วถูกหญิงคู่กรณีขี่จักรยานยนต์เฉี่ยวชน
แล้วถีบรถล้มแล้วก็เข้าไปเอาเสียมเอามีดตะขอไล่ฟันจนบาดเจ็บ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ไม่ถูกดำเนินคดีอะไรยังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะ
พื้นที่นี้อยู่ที่ตำบลบ้านฝางอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้ที่ถูกทำร้ายที่ท่านเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลคือนางสาวเย็นจิตอ่อนปุ๋ยอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้านแล้วแต่ก็ยังไม่หายดีนะฮะยังอ่อนเพลีย
ปวดศีรษะยังระบมจากบาดแผลที่ถูกทำร้าย ส่วนคนก่อเหตุ
นางสาวเย็นจิตบอกว่าคือนางสาวทิพพวันจันเตี้ยชื่อเล่นชื่ออ๋อมแอ๋มอายุยี่สิบห้าปีเป็นเพื่อนบ้านกัน
อยู่ไม่ไกลกันนะฮะ ซึ่งผู้บาดเจ็บเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาประมาณสิบโมงเช้า
วันนั้นเธอขี่จักรยานยนต์จะไปตัดย่าให้วัวที่ไร่มันสำปะหลังห่างออกจากบ้านไปสักห้ากิโลเมตร
พอไปถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองเห็นนางสาวอ๋อมแอมขี่จักรยานยนต์ตามประกบแล้วเบียดรถของเธอ แต่ว่ารถของอ๋อมแอมอะล้มเอง
พอเห็นว่าเป็นนางสาวอ๋อมแอ๋มแล้วอีกฝ่ายไม่เจ็บมากเธอก็เลยไม่ได้จอดดูเพราะรู้ว่าถ้าจอดเดี๋ยวจะมีเรื่องเดี๋ยวอาจถูกทำร้าย
แล้วพอขี่รถไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดที่เปลี่ยวสองข้างทางเป็นไร่มันสำปะหลังตรงนั้นมีชาวบ้านหลายคนกำลังตัดหญ้าให้วัวอยู่
ปรากฏว่าอ๋อมแอ๋มขี่รถตามมาทีนี้ตามประกบอีกแล้วใช้เสียมเหล็กฟาดไปที่ศีรษะเธอหลายครั้งจนเธอต้องจอดรถนะครับ
จากนั้นนางสาวออมแอมก็คว้ามีดตะขอที่อยู่แถวนั้นกะว่าจะเข้ามาฟันเลยเธอตัดสินใจคว้ามือที่นางสาวออมแอมถือมีดเอาไว้คือมือซ้ายเนี่ยถือเสียม มือขวาถือมีดนะออมแอมเนี่ย ก่อนจะยื้อกันไปมาแล้วนางสาวออมแอมก็พยายามเอามือที่ถือเสียมตีเธออีกแต่โชคดีที่มีคนมอืมาช่วยไว้ได้ แล้วก็รีบพาเธอที่ถูกฟาดที่ศีรษะไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยส่งโรงพยาบาล
นางสาวเย็นจิตบอกว่าสาเหตุที่ถูกทำร้ายนะครับอาจจะสืบเนื่องมาจากเมื่อปีห้าเก้า นางสาวออมแอมเคยก่อคดีมาแล้วคือบุกเข้าไปเผาโรงเก็บก้อนฟางของพ่อของเธอจนวอดไปทั้งหลัง พ่อก็ไปแจ้งความกับตำรวจอีกฝ่ายต้องชดใช้ค่าเสียหาย สี่หมื่นห้าพัน บาท เชื่อว่ายังคงโกรธแค้นอยู่แล้วก็ผ่านมาถึงตัวเธอที่เป็นลูกพอมาเจอกันเนี่ยนะฮะเมื่อเจอกับนางสาวออมแอม
คิดยังไงก็รู้หรอกว่าถ้าพี่เขาไม่มาเจอตายแล้ว

นั่นแหละเขารู้ทุกอย่างเขาเก่งกว่าหนูอีก
ทีนี้ค่ะคนที่ไปช่วยคนเจ็บอะค่ะนายบรรจงดำรีเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองกำลังขี่รถกลับบ้านระหว่างทางเห็นคนกำลังใช้มีดฟันกันอยู่นะคะ
ก็เลยเข้าไปช่วยตอนนั้นคนเจ็บเสียเลือดมากก็เลยรีบไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุก็หลบหนีไปค่ะ
พูดง่ายๆว่ากลัวเขาฟันผมเหมือนกันผมก็เลยลิงเอาจับมีดตะขอออกก่อน พอจับมีดตะขอเสร็จ ผมร้องร้องสุดเสียงเลยบอกให้เขาปล่อยมีด เขาก็มองหน้าผมเขาปล่อยมีด ปล่อยมีดแล้วเขาปล่อยคนผมก็ดันออกไปเลย เขาก็เลยไปหารถผมก็เลยต้องตัดสินใจช่วยคนเจ็บก่อนเพราะว่าเลือดออกเยอะ ครับ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปถึงบ้านคนก่อเหตุนะคะ
แต่บ้านก็ปิดเงียบอืมแต่ก็เจอเพื่อนบ้านอะ
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่อยากเจอคนก่อเหตุ

แต่ว่ารู้นิสัยเขาว่านิสัยเขาเป็นยังไง
เพื่อนบ้านบอกว่าก็พยายามหลบเลี่ยงมาตลอด

แต่หลังเกิดเหตุคนเจ็บเขาก็ไปแจ้งความแล้วนะคะ